มาดูบรรยากาศพิเศษของวันนี้กันหน่อยนะคะ
วันนี้ถือเป็นวันแรกของการคลายล็อกมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิดเนี่ยนะคะ
ห้างสรรพสินค้าย่านพระรามเก้าค่ะ
ซึ่งเปิดบริการตามมาตรการของสบค.
ก็ปรากฏว่าวันนี้เราไปสำรวจดูนะคะ
ก็ทางห้างเนี่ยก็จะมีโอ้โหนี่ลูกค้ามารอเลยนะคะ ลูกค้า โอ้โห
มารอเลยอ่านี่ค่ะเขาก็จะมีการตรวจคัดกรองโควิดสิบเก้า
ติดตั้งเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิไว้ทางเข้าออกนะคะ
คือร้านค้าต่างเนี่ยเขามาเตรียมเอาไว้แล้วล่ะนะคะ
แล้วก็เราไปดูก็จะพบว่า มีการเตรียมตัวต้อนรับลูกค้าไว้เป็นอย่างดี
ไปคุยกับพนักงานส่วนใหญ่บอกว่าร้านเนี่ยเขาก็จะให้พนักงานเนี่ย
คือส่วนใหญ่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้วสองเข็ม
ก่อนเข้ามาทำงานในห้างก็ต้องผ่านการตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าด้วยนะคะ
ห้างจะให้พนักงานของร้านตรวจหาเชื้อแล้วก็ฉีดวัคซีนโควิด
คือจะต้องมีใบแสดงมายืนยันด้วยนะคะนี่คือบรรยากาศของห้างในวันนี้นะคะ
วันแรกที่มีการเปิดเนี่ยหลายคนก็ไปเดินห้างกันนะคะ
หาดบางแสนบ้างค่ะ ถ้าไปดูที่หาดบางแสนเนี่ย
ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้านะคะทยอยนำเตียงผ้าใบมากางเริ่มเปิดค้าขายแล้วค่ะ
นักท่องเที่ยวก็ทยอยเดินทางมาเที่ยวพักผ่อนเช่าเตียงผ้าใบนั่งกัน
แต่เช้ามืดเลยนะคุณนัทพงศ์คือเขาบอกว่า
ไปคุยกับนักท่องเที่ยวคนหนึ่งมาตั้งแต่เจ็ดโมงถึงชายหาดเจ็ดโมงเช้า
ร่างกายต้องการทะเล ต้องการทะเลแล้ววันนี้วันพุธอะ
ไปไปแต่เช้ามืดถึงเจ็ดโมงเช้า เสาร์อาทิตย์นี้สงสัยแน่น
สงสัยจะเยอะนะคะเขาไปเป็นครอบครัวแรกเลยนะคะ
แม่ค้าเตียงผ้าใบก็เข้ามาบอกช่วยประเดิมหน่อยนะคะแล้วก็นั่งทานอาหารกันนะคะ
ริมชายหาดแม่ค้าบอกว่าถูกปิดมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคม
วันนี้ก็ดีใจนะคะที่ได้ปลดล็อกสักทีชายหาดบางแสนนะคะ
นี่ค่ะพ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มตั้งร้านกัน

เปิดปฐมเริกแจกแมสนะคะต้อนรับนักท่องเที่ยวไฟล์แรกค่ะ
หลังจากที่มีการผ่อนคลายเรื่องของการเดินทางนะคะ
นายวีรพันธ์บอกว่าช่วงนี้กำลังจะเข้าสู่ปลายฝนต้นหนาว
สถานที่พักร้านอาหารแหล่งท่องเที่ยวก็เตรียมความพร้อมรับการท่องเที่ยวนะคะ
ตอนนี้มีวันละเจ็ดสิบเที่ยวบินเพราะเป็นช่วงแรกนะคะ
เดี๋ยวหลังจากวันที่ สิบห้า กันยายนคาดว่าจะมีเที่ยวบินเพิ่มขึ้นตามลำดับ
และคาดว่าในช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็อาจจะถึงพันคนก็เป็นได้นะคะ
นี่คือความเคลื่อนไหวความคึกคักที่เกิดขึ้นนะคะ
ขณะที่ร้านอาหารค่ะหลังจากการคลายล็อกเปิดร้านวันแรก
เชื่อไหมคะร้านข้าวมันไก่ชื่อดังเมืองโคราช
ขายหมดเกลี้ยงภายในครึ่งชั่วโมง
คนอยากทานข้าวมันไก่นะคะเนี่ยค่ะ
นี่นี่อั้นอั้นร้านข้าวมันไก่รักกาแฟสาขาข้างคลังเก่าอะค่ะเขาบอก
เจ้าของร้านบอกว่าก็ไม่คิดว่าจะขายหมดเร็วขนาดนี้
ดีใจดีใจนะคะเนี่ยค่ะ
ขอสรุปหน่อยนะคะสำหรับมาตรการหลังคลายล็อกแล้ว
อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้คือเรายังต้องอยู่กับโควิดนะคะ
แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ต้องยังต้องยกกาดอยู่นะคะ
ร้านนั่งรับประทานในร้านได้นะคะไม่มีแอร์นั่งได้เจ็ดสิบห้า
มีแอร์นั่งได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของโต๊ะ สุรายังไม่ให้ขายนะคะ
การเดินทางข้ามจังหวัดจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดขนส่งสาธารณะ
ก็จะมีผู้โดยสารได้ไม่เกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ห้างเปิดได้เกือบทุกแผนกถึงสองทุ่ม
ร้านเสริมสวยร้านตัดผมหนึ่งคนห้ามเกินสองชั่วโมง
เขาขยับให้แล้วนะคะห้ามเกินสองชั่วโมง
นวดเปิดได้นะคะ เฉพาะนวดเท้า
อาคารสถานศึกษาเป็นไปตามเกณฑ์ของหน่วยงาน
สนามกีฬาเปิดได้แต่ห้ามคนดูไม่มีคนดูเล่นได้อย่างเดียว
สวนสาธารณะเปิดได้ส่วนร้านอาหารที่มีเล่นดนตรีสด
ฟังนักดนตรีอาจจะกำลังรอตรงนี้อยู่นะคะ
เขาบอกว่ากำลังดูสถานการณ์อยู่นะคะ
วันถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะมีข่าวดี อืม